เขียวหวานเอ้ยไอ้ลูกแม่ปีนี้แม่ขอแชมป์นะ
คนเดิมพันด้านหลังเองเยอะจริง
อาบน้ำให้สะอาดเลยอาบน้ำให้สะอาดเลยให้สดชื่นนะลูกนะ

นี่กำลังอาบน้ำให้เจี๊ยวหวานเตรียมลงแข่งวิ่งควายค่ะ
เป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกเลยนะ
นักท่องเที่ยวนี่ชอบมาดูมากและช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วแน่นอนค่ะเขาต้องมาดูวิ่งควาย
แต่เรื่องของสภาพอากาศเนี่ยมันเหมาะไหมล่ะเกี่ยวกับการวิ่งควายเนี่ยก็ แหมฝนยังคงมีอยู่เลยนะคะช่วงนี้
จะเห็นว่าปัจจัยยังคงเป็นตัวเดิมอยู่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
แล้วก็ช่วงนี้ร่องฝนเขาก็ยังอยู่ด้วยแต่ประมาณเนี่ยวันสองวันนี้ค่ะ มันจะมีฝนมาเพิ่มอีกโอ้ยตายแล้ว
ควายวิ่งไปคงแฉะหน้าดูอะนะเอาฝนที่จะเกิดได้เนี่ยจะเห็นว่าช่วงเช้าเช้ามีนิดหน่อยนะคะ
แถวจังหวัดที่เป็นลักษณะของสถานที่ท่องเที่ยวเอาพังงาภูเก็ตแต่หลังจากนั้นเขากระจายตัวมากขึ้น
ช่วงบ่ายเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้อากาศมันจะชื้นหน่อยนะรักษาสุขภาพด้วยนะ
ฝนน้อยช่วงเช้าแสดงว่าอากาศร้อน แล้วก็ตอนบ่ายฝนมาเนี่ยมันชื้นค่ะ อากาศมันสลับกันแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอาเด้อ
คุณผู้ชมเตือนกันแบบนี้ละกันนะคะนอกจากนี้ใครที่วางแผนท่องเที่ยวไปเที่ยวทะเล
ขอเปลี่ยนอยากให้เปลี่ยนแผนที่จะไปเที่ยวทะเลอันดามันเนี่ยฝั่งเนี้ย
แถวแถวพังงาภูเก็ตที่ชอบไปกันคลื่นค่อนข้างสูงประมาณหนึ่งเมตรขึ้นไป
และถ้าจุดไหนมีฝนคือสูงมากกว่าสองเมตรตายแล้วน่ากลัวนะคะเปลี่ยนแผน
ไปเที่ยวฝั่งอ่าวไทยแล้วกันเพราะจะเห็นว่าอ่าวไทยเนี่ยคลื่นลมค่อนข้างสงบ
อุณหภูมิช่วงเช้าเช้าพอฝนไม่มาร้อนตับแลบเลยร้อนสลับฝน
พอช่วงบ่ายฝนมาอากาศก็ดีขึ้นนะคะเย็นอกเย็นใจกันไป
เหมือนเดิมค่ะเรื่องของสุขภาพด้วยแล้วก็เรื่องของเกษตรกร
ตากพืชผลทางการเกษตรไว้ระมัดระวัง